เมื่อวานนี้คอการเมืองจับตามองการประชุมคอรมอ
ซึ่งถือว่าเป็นนัดแรกหลังมีคำสั่ง
ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จะมาหรือเปล่า
เราทายกันว่าเมื่อวานเย็นทายว่าไม่มา

ผมว่ามาสุดท้ายไม่มา

แต่คนที่มาแน่นอนคือรักษาการนายกครับ
พลเอกประวิตรวงสุวรรณนะเดินเองเลย
ไปเองเลยเดินนี่ไม่ต้องมีใครมาประคองครับ
แต่แต่ตอนเข้าห้องประชุมนี่สิ
อยากจะรู้ว่าท่านนั่งหัวโต๊ะไหม
ปรากฏว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

ป้อมก็นั่งตรงเนี่ยตรงรองนายกเก้าอี้เดิม ใช่แล้ว ที่เดิมของท่าน
ตลอดการประชุมก็ตื่นตัวนะ
คล่องแคล่วใครถามอะไรตอบได้หมด ครับ
ในการประชุมครั้งนี้ครับก็ลากยาวไม่เบรกเลยฮะ
ซึ่งก็ไม่ได้ซักถามหรือพูดอะไรก็นั่งจดสิ่งที่ประชุมเพียงอย่างเดียวครับ
สิ่งที่ที่ประชุมคอรมอมีการเสนอก็คือเสนอให้ปรับปรุงคำสั่งสำนักนายก
มีอำนาจเต็มเหมือนนายกทุกประการนะ

แต่งตั้งโยกย้ายอนุมัติงบประมาณได้

โดยมีผลย้อนหลังไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาที่ผ่านมา

ตอนเย็นครับพลเอกประวิทธิ์
เรียกสอสอพลังประชารัฐมาเข้าประชุมที่มูลนิธิป่ารอยต่อ
หลังจากตลอดทั้งวันเนี่ยก็เป็นประธานประชุมครม.ที่ทำเนียบ

แต่เห็นบอกว่าสีหน้าท่านยังสดใสนะ
ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวด้วยว่าทำหน้าที่รักษาการนายกมาหนึ่งสัปดาห์

แล้วทำไมท่านเดินเหินคล่องแคล่วขึ้น
เห็นบอกว่าท่านพลเอกประวิตรใช้ใจบันดาลแรงนะ
ส่วนเพจเฟซบุ๊คศูนย์ปฏิบัติการนายกครับ
โพสต์ เอ็ม วี โอ้มี เอ็ม วี แล้ว
เป็น เอ็ม วี การทำหน้าที่นายกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

มาประกอบเพลงคนดีไม่มีวันตาย
ทำไมมาโพสต์ช่วงเวลานี้

แล้วก็ขอส่งให้นายกลุงตู่คนดีไม่มีวันตาย